คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามคดีที่เกิดขึ้น
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสพออุบลรัฐที่ขอนแก่นได้รับแจ้งนะครับว่า
พบศพของผู้ชายถูกฆ่าหมกไว้ที่ป่าชุมชน
แล้วลักษณะการเสียชีวิตคือถูกฆ่าปาดคอจนคอเกือบขาดนะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มสปลาวนะครับชื่อว่าเท้าสุทัศน์ และภรรยาของผู้ตาย
เชื่อว่าคนที่ลวงผู้ตายไปฆ่าปาดคอนั่นคือเพื่อนสนิท
คาดว่าผู้ตายไปรู้ไปเห็นพฤติกรรม
หรือไปรู้ไปเห็นการทำผิดของเพื่อนสนิท
จนทำให้ถูกลวงมาฆ่าปาดคอนะครับ
เมื่อวานนี้ทางด้านของรองกงศูนย์ใหญ่
สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำจังหวัดขอนแก่น
นายคำภัยพันธองดีก็เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกยุทธกรวงเวียนภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรอุบลรัฐ
เพื่อให้ติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าปาดคอเท้าสุทัศน์ทัศน์จันดาอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวเมืองปากงึมแล้วเมื่อถูกฆ่าแล้วถูกนำศพไปทิ้งบริเวณป่าชุมชนบ้านด่าน
ก่อนที่ชาวบ้านจะไปพบศพเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ทางตำรวจตอนไปพบศพนั้นคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วัน
ในลักษณะของการถูกฆ่าปาดคอจนคอเกือบขาดนะครับ
ซึ่งคดีนี้ทางสปลาวให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
มันก็ต้องย้อนกลับไปจากเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่เคยเกิดเหตุฆาตกรรมหญิงสาวชาวลาว
ในพื้นที่ของอำเภอกุชินาบรายที่จังหวัดกาลสิน

เขาเลยฝากให้ตำรวจทำคดีนี้อย่างเต็มที่
เพื่อให้ความจริงปรากฏโดยเร็ว
และยังหวังให้จับกลุ่มคนร้ายได้ในเร็วนี้นะครับ
จากนั้นทางด้านรองกงศูนย์ใหญ่สปลาว
พร้อมด้วยตำรวจภูทรอุบลรัฐ
แล้วก็นางสาวภัยรัฐคมขำอายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายคือเท้าสุทัศน์

ไปยังบริเวณป่าชุมชนบ้านด่านตำบลบ้านดง
ซึ่งเป็นจุดที่พบศพของเท้าสุทัศน์
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวภัยรัฐ
ก่อนหน้านี้เคยให้การกับตำรวจไว้อยู่แล้ว

จะถูกเพื่อนสนิทลวงออกมาฆ่า

เพราะว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เธอก็ได้ยินสามีพูดคุยทางโทรศัพท์

บอกให้ออกไปตกปลาที่เขื่อนอุบลรัฐกัน
จากนั้นตัวสามีเธอก็ขับรถกระบะออกไป
หลังจากนั้นก็ไม่พบสามีอีกเลย

ชาวบ้านก็ไปพบศพอยู่บริเวณนี้

เท้าสุทัศน์ทัศน์จันดาเป็นชาวลาวนะ
แต่ว่ามาเช่าห้องพักอยู่ในอำเภอน้ำพอง

เพราะว่าเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
ก็จะมารับเหมาในพื้นที่

เพื่อนชวนออกมาหาปลาที่เขื่อนอุบลรัฐ

สงสัยนะครับว่าผู้ลงมือฆ่าสามีของเธอ

ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัว
มาสอบปากคำตั้งแต่คนแรกเลย
เพราะว่าถือว่าเป็นเพื่อนของเท้าสุทัศน์
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำไมตำรวจถึงสงสัยรู้ไหม
และทำไมภรรยาของผู้ตายถึงสงสัยรู้ไหมคุณ

ที่เธอจะทราบว่าสามีนั้นเสียชีวิต
นายมืดได้โทรศัพท์เข้ามาหาเธอ
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยโทรหากันมาก่อน
แต่ปรากฏว่าในวันนั้นเอง
นายมืดติดต่อมาหาเธอ
โดยบอกว่าจะพาเธอไปหาหมอดูเพื่อให้หมอดู
ทำนายว่าสามีของเธอนั้นหายไปไหน
หลังจากที่สามีหายออกจากบ้านไปหลายวัน
ที่เธอจะมาทราบในภายหลังว่าสามีถูกฆาตกรรม
จึงเชื่อว่านายมืดน่าจะวางแผน
ลวงเธอออกไปฆ่าปิดปากด้วย
เพราะว่ามีเพียงเธอคนเดียวที่ทราบว่าสามีออกจากบ้านไป
หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากนายมืด

ค่ะนะครับด้านของพลตำรวจตรีบุญลือ
กบางยางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ก็ร่วมประชุมกับชุดสืบสวนสอบสวน
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
ขณะนี้ทราบตัวของผู้กระทำผิดแล้ว
แต่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อมัดตัวผู้ก่อเหตุซึ่งมีมากกว่าหนึ่งคน
ทั้งหมดเป็นกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
ที่รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีนะครับ
สำหรับตัวผู้ตายเองก็มีประวัติผัวพันกับยาเสพติด
แล้วก็มาอยู่ในประเทศไทยกว่า สิบ ปี
และอยู่กินกับภรรยาชาวไทยร่วม ห้า ปี
โดยยึดอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ส่วนการสอบปากคำนายมืดผู้ต้องสงสัยบรายสำคัญ
เรื่องต้นนายมืดยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
แต่จากพยานหลักฐานต่างพบว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเท้าสุทัศน์แน่
ซึ่งหลังจากนี้ชุดสืบสวนจะเร่งคลี่คลายคดี
คาดว่าภายในเจ็ดวันจะสามารถนำตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมด
ซึ่งตำรวจเชื่อว่ามีหลายคนมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยและการไปรู้ไปเห็นด้วยนะครับ ค่ะ